วันอังคารที่จะถึงนี้ถือเป็นนัดชี้ชะตาแล้วก็เป็นวันสำคัญของคนสองคน
จริงก็เหมือนคนไทยทั้งประเทศอะรอลุ้นค่ะ
กันมาเป็นปีนะสำหรับกรณีลอตเตอรี่สามสิบล้าน
ว่าตกลงแล้วครูปรีชาหรือหมวดจรูนจะเป็นเจ้าของที่แท้จริงกันแน่

ทีนี้ไปดูกันหน่อยสิว่าก่อนวันตัดสินเนี่ยครูปรีชาเขาทำอะไร

ทางพุทธอะสอนพระพุทธศาสนาแกก็สายพุทธตลอดนะคะ
นายปรีชาไคร่ครวนเดินทางไปที่วัดถ้ำคีรีธรรมในตำบลหนองย่านะคะ

ไปกับเพื่อนไปกับญาติญาติ
ไปทำบุญถวายผ้าป่าที่ตัวเองเป็นประธาน
หาเงินสมทบทุนสร้างหลังคาบวชของวัดที่ยังไม่แล้วเสร็จค่ะ
ครูปรีชาก็บอกนะว่าโอ๊ยสบายใจได้มาทำบุญ
ที่สำคัญเมื่อกี้ที่โชว์ในมือค่ะ
เป็นเกล็ดพญานาคหรือว่าเพชรพญานาค
ซึ่งเป็นวัตถุมงคลของวัดแห่งนี้
ได้กลับไปบูชาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ
ก็ขอพรให้ความจริงปรากฏในคดีหวยสามสิบล้านนี้ด้วย

ยิ่งใกล้วันตัดสินหลายคนก็พูดกันไปต่างนานาว่า
ผลการตัดสินครูปรีชาแพ้แน่เลยอะไรแบบนี้
ช่วยกันวิเคราะห์ใครจะแพ้ใครจะชนะ
ซึ่งครูปรีชาบอกว่าคดีนี้ครูเป็นโจทย์นะ

ถ้าสารพิจารณายกฟ้องก็ยื่นอุทธรณ์ได้
คือคนจะมองว่าถ้าสมมุติว่ายกฟ้อง

แต่ให้คิดว่าตรงนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้น

คือสารท่านก็ตัดสินตามพยานและหลักฐาน
เราก็น้อมรับกระบวนการการตัดสินของศาลอยู่แล้ว
เพราะทุกอย่างเนี่ยทั้งโจทย์และจำเลย

ที่เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องจริงมากที่สุด
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ

คือจริงแล้วตอนนี้ไม่อยากให้ทุกคนมาคิด
แล้วก็วิเคราะห์วิพากษ์ในเรื่องของคดีความ
อย่างน้อยเราต้องน้อมรับกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งรออีกสักนิดเดียวนะครับ
วันที่สี่เนี่ยสารท่านก็มีคำสั่ง
พิพากษาตัดสินสารชั้นต้นแล้วนะครับ
อยากให้ทุกคนหยุดการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์
แล้วก็อยากให้ น้อมรับกระบวนการตัดสินของศาลดีกว่านะครับ
ทีนี้อีกหนึ่งคนสำคัญที่ผู้สื่อข่าวไปเจอคือนายแผน

พยานในคดีหวยสามสิบล้านไปทำบุญที่วัดเหมือนกันค่ะ
เขาบอกจริงเขาทำบุญที่วัดนี้มาก่อนแล้วนะ
ก่อนที่จะชวนครูปรีชามาร่วมสร้างหลังคาโบสถ์
แล้วก็มาอัปเดตชีวิตหลังเกิดเหตุ

แล้วปรากฏว่าเขาตกงาน
หางานใหม่ก็ไม่ได้เพราะว่าคดีความยังติดค้างอยู่
ตั้งหน้าตั้งตารอฟังคำตัดสินของศาล

ส่วนตัวจำได้ไหมว่าเขาเป็นพยานคนสำคัญ
ในชั้นสืบพยานที่บอกว่าเห็นหมวดจรูนถือลอตเตอรี่
แล้วถามหาเจ้าของว่าลอตเตอรี่ใครหาย
แต่สุดท้ายแล้วนายแผนก็ไปกลับคำให้การที่กองปราบ
เขาบอกว่าที่เขากลับคำให้การเจ้าหน้าที่บอกให้เขาทำ
ผลกระทบครับผลกระทบจากคดีนี้
คือไปเขาก็ไม่รับเขาหาเราเป็น หนึ่งใน กลุ่มนี้อะไรอย่างนี้
มันก็เลยลำบากหน่อยฮะที่ว่าการไปสมัครงานหรืออะไร
เราก็ต้องออกมาพิสูจน์ตัวเอง
คือตอนนั้นกองปราบสำนวนกองปราบที่หาว่าผมไปกลับคำให้การอะไรอย่างนี้
ผมต้องกลับเพราะผมโดนกดดันแล้วก็มีการแนะนำจากเขา
ว่าเพื่อทำตามเขาแล้วจะไม่โดนอะไร
คราวนี้ชีวิตเราการงานเราลูกเราเราต้องรับผิดชอบ

แต่พอทำแล้วกลับกลายเป็นว่าเราโดนอีก
นักข่าวก็รู้กันอยู่ทุกคนรู้กันอยู่ว่าเป็นยังไง
ผมก็เลยต้องมาให้การในชั้นศาลคือเรื่องจริง

ผมเห็นคนถืออยู่ไงผมบอกแล้วไอ้ก้มเก็บผมไม่เคยเห็น
ก็คำว่าหวยหรือลอตเตอรี่ใครหล่นเนี่ยห้าใบยังไม่ออกด้วย
ก็ผมก็ให้ตั้งแต่ทีแรกมาจนทุกวันนี้
เพราะว่าการการที่ว่าผมไม่จำเป็นต้องไปให้ความจริงกับสื่อหรืออะไร
เพราะสื่อไม่ใช่ศาลใช่ไหมผมพูดไปผมก็โดนกองปราบไล่จับไล่จับ
ผมก็เก็บความรู้สึกตรงนี้ไว้มาเปิดเผยต่อสารครับ
คุณผู้ชมคะที่มาดูความคิดเห็นในแง่ของฝ่ายเชิงกฎหมายบ้าง
คำตัดสินจะออกมาในทิศทางไหนบ้างนะคะ
คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยไปพูดคุยกับทนายสุชพงศ์บุญเสริม
ซึ่งเคยเป็นทนายความของเจ๊พัดและเจ๊บ้าบินสองแม่ค้าลอตเตอรี่ที่เป็นพยานให้ครูปรีชาเหมือนกัน
แต่ว่าศาลเนี่ยเขาหมดหน้าที่ไปตั้งแต่ชั้นไต่สวนมูลฟ้องไปแล้ว
ก็เลยออกตัวก่อนนะว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้แล้วแต่ขอให้ความเห็นในฐานะนักกฎหมายก็แล้วกัน
เขาบอกว่าการพิจารณาในวันที่สี่มิถุนายนนี้เนี่ย มันน่าจะออกมาได้สองแบบ
พูดภาษากฎหมายก็คือมีคำพิพากษาลงโทษจำเลยและยกฟ้อง
มาดูกันหน่อยสิว่าลงโทษจำเลยกับยกฟ้องคืออะไรยังไงบ้างนะคะ
ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายแนวทางแรกก็คือครูปรีชาเป็นฝ่ายชนะ
เพราะว่าโจทย์ก็คือครูปรีชาสามารถนำสืบพยานหลักฐานจนพิสูจน์ได้ว่า
จำเลยซึ่งก็คือหมวดจรูนเนี่ยทำความผิดครบองค์ประกอบตามที่กฎหมายกำหนดโดยปราศจากข้อสงสัย
ก็คือยักยอกทรัพย์รับของโจรถ้าพิสูจน์ได้ว่าหมวดจรูนทำผิดจริงมีหลักฐานชัดเจนจริง
ครูปรีชาจะเป็นฝ่ายชนะในข้อหานี้ ศาลจะมีคำสั่งลงโทษจำเลย
ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยนะคะยักยอกทรัพย์มีโทษจำคุกไม่เกินสามปี
รับของโจรมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีก็แล้วแต่ว่าศาลจะพิจารณาลงเท่าไหร่อย่างไร
ตามรายละเอียดคำวินิจฉัยแต่แนวทางที่สองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าศาลยังมีข้อสงสัยอยู่ก็จะยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย
เคยได้ยินประโยคนี้กันใช่ไหมคะยกประโยชน์ให้จำเลยนั่นก็คือยกฟ้องค่ะ
นั่นหมายถึงว่าร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลซึ่งเป็นจำเลยนั้นชนะ
เพราะว่าโจทย์ซึ่งครูปีชาเนี่ยไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า
วดจรูนมีความผิดหรือว่ายักยอกทรัพย์รับของโจรจริงหรือเปล่า
แต่กรณีนี้ครูปรีชาไม่ต้องถูกลงโทษนะคะ เพราะว่าครูปรีชาเป็นโจทยื่นฟ้อง
ซึ่งหมวดจรูนสามารถฟ้องกลับได้
อาจจะเป็นข้อหาเบิกความเท็จหรืออะไรก็ที่หมวดจรูนเคยฟ้องเอาไว้ก็แล้วแต่
แต่ยังไม่ได้ตัดสินไงว่าตกลงหวยเป็นของใคร
แค่ตัดสินว่าจะเป็นการพิสูจน์ได้ว่าหมวดจรูนยักยอกทรัพย์จริงหรือไม่จริงแค่นั้นเอง
ก็คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าจำเลยทำผิดจริงหรือเปล่า
แต่ผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตามก็ต้องเคารพในคำตัดสินของศาลนะคะ
คดีนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนัดฟังคำพิพากษาวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบสาม นาฬิกานะคะ
และหลังจากสารมีคำพิพากษาออกมาฝ่ายที่คิดว่าตัวเองยังไม่ได้รับความเป็นธรรมก็มีสิทธิอุทธรณ์ภายในหนึ่งเดือนเพราะว่านี่คือศาลชั้นต้นนะคะ
ก็ต้องเอาคำวินิจฉัยมาศึกษาเรียบเรียงคำโต้แย้งคำพิพากษาเพื่อยื่นอุทธรณ์กันต่อไปค่ะ